ตุ๊กตามาตุ๊กตาญี่ปุ่นค่ะ เฮ้ยลองเจ้าของดิ

ที สอง หนึ่งจุดห้า โวลต์นี่แหละ
ของผมดีกว่าครับขนาดเก้าโวลต์ครับผม

ถามแบบนี้ค่ะเป็นคำถามข้อที่สี่ของคุณเมษาค่ะ
มีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททานทั้ง
สามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดจ๊ะ?

คิดว่าน่าจะเป็นอันนี้อะ
แล้วก็ขนาดเล็กที่สุด

งั้นเป๊กจะเฉลยที่อันแรกนี่เลยค่ะ
ที่คิดว่าเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

อันที่คุณไม่ได้เลือกถ่านไฟฉายค่ะ

ก้อนต้องแพงกว่าเจ็ดสิบบาท

แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า
แพงกว่าแพง อ๋อ เก้า เก้า

ข้อที่สี่มาแล้วค่ะตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะ
คุณเมษาที่รักข้อต่อไปค่ะ
จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

อ่า อันนี้ง่ายๆ

อืม นี่ และคืออะไรบ้างหรือครับ

และนี่คือถั่วงอกนะฮะหนึ่ง

ราคาถูกมากผมบอกแล้วว่า

ผักกาดหอมหนึ่งกิโลกรัมอันเนี้ย
กที่สุด ของผมผักบุ้งไทยครับ

ราคาจะถูกกว่าเพราะขึ้นได้

ค่ะมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท
ผักก๋วยเตี๋ยวทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหน
ราคาถูกที่สุดค่ะ

หนูเคยซื้อ

เอาล่ะถ้าเลือกถั่วงอกไม่รู้ว่างานจะงอกหรือเปล่าค่ะ
มาดูกันที่ถั่วงอกที่คุณเมษาเลือกเลยว่า

และราคาถั่วงอกหนึ่งกิโลกรัม

สามสิบ ต่อมา ก็โอ้ยโล
เป็น ผักกาดหอม ขึ้นนะ อันเนี้ยแพ

แพงกว่าแพงโอ้ยแพงกว่า แพงกว่าเท่าตัวเลย เจ็ดสิบ

ผักบุ้งไทยต้องแพงกว่าสามสิบบาท

ห้าสิบน่าจะได้ นะ

แพงกว่า แพง เก่งมา

อีกสามข้อแจ็คพอร์ตแตก ห้า หก เจ็ด

นั่นคือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท มาถึง
ขั้นนี้แล้วมันต้องไปต่อแหมบอกอยู่ ชัยนาท มันไกล ไปต่อถ้าคุณจะไปต่อนะคะ

คุณเมษาคุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

สมากรากไม้สไตล์ผู้ดี

เป็น Tesco Apple แดง ยู เอส เอ แพ็คสี่ลูก Tesco Apple เขียวแพ็คสี่ลูก Tesco Apple กาลาแพ็คสี่ลูก นี่คือคำถามของคุณค่ะคุณเมษา
คำถามข้อที่หกมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท
วันละโล หนูเคยซื้อกิน อ่าลองตัดเคยซื้อ

ค่ะ ค่ะ เออเหรอ

ถ้าเกิดเรา ก็ไปเดินตลาดด้วยตัวเองไงคะ

ก็ใช่ไงเราซื้อกินเองซื้อ เองจ่ายเอง ค่ะ
สระทางการค้า ยุคนี้

จริงเหรอแอปเปิ้ลเขียวมันจะถูกสุดเหรอ

นี่คือแอปเปิ้ลที่คุณเมษา

และเป๊กจะเฉลยที่แอปเปิ้ลเขียว

ขอให้แพงกว่าแพงกว่า แพงกว่าไหม แพงกว่า
เยี่ยมมากค่ะไม่น่าเชื่อเลยแต่ว่าแอปเปิลเขียวค่ะ

บาท ข้อต่อไปค่ะคุณเมษา

แต่ว่าตอนนี้สะสมมาแล้วล่ะ สามหมื่นห้าพัน

เหมือนกัน ขอเลือก หยุดค่ะ ไปต่อ ห้าหมื่นนะห้าหมื่น คุณไม่เสียดายเงินห้า

ใกล้แค่เอื้อมแล้วว่า ไม่เป็นไรค่ะเป็นคนมักน้อย
ได้ไปแล้วค่ะครึ่งหนึ่งค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้า

ทรงสบึมแล้วก็มีเงินด้วยวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีครับ คุณเมษาคว้าเงินรางวัล หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทยินดีด้วยนะครับ
ช่วงหน้าผู้เข้าแข่งขันที่จะมาท้าเงินแสนคนต่อไปก็มาต่อคิวรอแล้วบอกไว้ก่อนเลยว่าหล่อแมนแฮนซัมมากๆพักสักครู่เดียว